วันที่เกิดเหตุเนี่ยน้ำมันเอ่อเข้ามาเนี่ยนะคะ
แต่ผู้ชายคนนี้มีอาการเป็นโรคลมชักอยู่
แม่ก็เป็นห่วงแหละก็บอกอย่าเพิ่งซ่อมอย่าเพิ่งซ่อมสรุปสุดท้ายเขาก็ซ่อม

เกิดลมชักขึ้นมาจริงตกน้ำค่ะ
แต่ว่าล่าสุดอาการเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราเล่าให้ฟังเนี่ยนะคะ
แต่ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีค่ะ
เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือผู้ชายคนนี้ที่พลัดตกน้ำเนี่ยนะคะ
ชื่อว่านายสายันพัฒนกิจอายุหกสิบสามปี
บ้านจุดเกิดเหตุอยู่ติดกับคลองท่าฉลับค่ะ
เจ้าหน้าที่พอไปถึงรีบเลยค่ะอย่างแรกประถมพยาบาลก่อน

นางนกพัฒนกิจแม่ของผู้ที่พลัดตกน้ำเนี่ยนะคะ
เล่าให้ฟังบอกว่าสายเมื่อวานเนี่ย
ลูกชายบอกว่าจะซ่อมห้องน้ำที่มันอยู่หลังบ้าน

แต่เธอก็เตือนบอกว่าอย่าเพิ่งทำ
วันนี้เห็นน้ำมันเอออย่าเพิ่งทำเลย
แต่ลูกชายบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวผมทำ
แม่ก็เลยเกิดความเป็นห่วงตั้งแต่ตอนนั้น
เพราะว่ารู้ว่าลูกตัวเองมีโรคประจำตัว

ระหว่างที่ลูกซ่อมห้องน้ำแม่ก็เรียกอยู่เป็นประจำ

ก็ตอบปกตินะจนกระทั่งช่วงเวลาหนึ่ง
เห็นเงียบหายไปผิดปกติตะโกนเรียกซ้ำอีก

ดูสิลูกไปอยู่ไหนห้องน้ำที่ซ่อมไม่มี
สรุปสุดท้ายเดินไปอีกสักนิดนึงอยู่หลังบ้านค่ะ
เห็นลูกล้มหัวทิ่มอยู่ในคลอง
รีบให้เจ้าหน้าที่มาช่วยฟังเสียงคุณแม่หน่อยค่ะ

คุณสายันนะคะ แต่ว่ายังต้องนอนรอดูอาการอย่างละเอียดอยู่ที่โรงพยาบาลใครเป็นโรคลมชักระมัดระวังค่ะ